กะหรี่ปั๊บที่จังหวัดที่เขาโด่งดังก็คือสระบุรี

แต่ตอนนี้มีของใหม่ขึ้นมานะครับ
เรียกได้ว่าเป็นสินค้าตัวใหม่ชื่อดังของเขาก็คือ
ไส้ทุเรียนหมอนทอง
กำลังแพ็กกะหรี่ปั๊บให้กับลูกค้าหลังจากที่ทางร้าน
ผลิตกะหรี่ปั๊บไส้ทุเรียนหมอนทองซึ่งเป็นไส้น้องใหม่
แล้วก็นอกเหนือจากนี้ก็มีไส้ที่เขาขายอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
ไส้ไก่ไส้ถั่วเผือกสับปะรดและไส้หมูเห็ดหอม
เจ้าของร้านเขาบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูการผลไม้
ทุเรียนหมอนทองมีผลผลิตออกมาจำนวนมาก
ทั้งยังปลูกได้แทบทุกพื้นที่เราก็เล่าทุกวันเรื่องของทุเรียนเนี่ยนะครับ
ไม่ได้มีอยู่ที่จังหวัดเดียวอีกต่อไปแทบทุกพื้นที่ในประเทศไทยปลูกขึ้นมาได้แล้ว
ทางร้านก็นำทุเรียนกวนหมอนทองมาดัดแปลงเป็นไส้กะหรี่ปั๊บไส้หวานทุเรียนหมอนทอง
จนเป็นที่ถูกอกถูกใจของลูกค้าครับ
นี่แหละเป็นไงล่ะผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
คือใครหลายคนที่ชอบทานกะหรี่ปั๊บเนี่ย

เขาก็เลยทำชิ้นเล็กออกมาแบบพอดีคำ

ไส้เอาล่ะก็สำหรับทางร้านที่ทำกะหรี่ปั๊บตัวจิ๋วออกมาแบบพอดีนะครับ
ก็จะบรรจุใส่กล่องราคากล่องละ ห้าสิบบาท มี สิบเอ็ด ตัวนะ แต่ว่าถ้าเป็นกะหรี่ปั๊บแบบดั้งเดิม ใช่
คือตัวมันจะใหญ่ราคากล่องละหนึ่งร้อยบาทแล้วก็มีสิบตัวแต่ว่าไม่พอนะครับ
มีโปรช่วงนี้สิบตัวแถมให้อีกตัวหนึ่ง เป็นสิบเอ็ดตัวเป็นไงเล่าก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับ อ๋อเป็นสิบเอ็ดเหมือนกัน
คือดิฉันต้องบอกว่าดิฉันซื้อร้านนี้บ่อยมากเหมือนกันเพราะว่าเป็นทางผ่านไปบ้านใช่ไหมทางกลับบ้านอย่างเงี้ย
จากโคราชเนี่ยมันก็จะผ่านมวกเหล็กกับกรุงเทพ
แล้วร้านนี้นะคุณผู้ชมเขาจะมีไส้แปลกเยอะมากเลย
มันจะมีไส้ไก่ย้องพริกเผาอะไรแบบนี้ด้วย
แล้วตัวแป้งเขาเนี่ยเหมือนใส่งาลงไป

กล่องหนึ่งสิบเอ็ดตัวเรียบค่ะคนเดียว